นี่คือภาพล่าสุดนะครับของหนูน้อยคนนี้

ทีนี้คลอดลูกออกมาเนี่ยฮะ ก็

แต่ปัญหาคือที่ทำงานคนติดโควิดสิบเก้าเยอะ
แล้วช่วงเวลานั้นเขาก็ผัดกันอุ้มผัดกันดูใช่ไหม

ปรากฏว่าที่ทำงานติดโควิดไปตั้งหลายคน
ซึ่งคุณแม่ก็เลยเชื่อว่าลูกชายก็คงจะติดจากพี่ป้านะ
ที่ที่ทำงานที่มาช่วยกันอุ้มช่วยกันดูนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็เลยกักตัวอยู่ในห้องที่ที่พัก
ไม่ออกไปไหนเลยตัวคุณแม่เนี่ยยังไม่ติดนะ
เมื่อวานนี้นะข่าวเมื่อวานคือยังไม่ติดนะครับ
แต่ขอเตียงให้ลูกชายหน่อยนะครับอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเราสอบถามไป
ภาพซ้ายมือคือภาพที่คุณแม่โพสต์
เด็กชายวัยสามเดือนต้องแปะแผ่นที่เป็นแผ่นที่
จะคอยดูดไข้ดูดไอความร้อนนะฮะ

ให้เราดูภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือลูกชายได้เตียงแล้ว
ส่วนตัวคุณแม่ก็ได้ไปรักษากับลูกชายนั่นแหละ
เพราะผลตรวจออกมาเอ้าแม่ก็ติดโควิดด้วย
ทีแรกยังคิดว่าไม่ติดนะครับ
แต่เอาเป็นว่าได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางจากที่สมุทรปราการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากรอความช่วยเหลือรอเตียงอยู่ห้าวันเต็ม

คุณแม่บอกลูกชายนี่ไข้ขึ้นสูงไข้ไม่ลงเลย

วันนี้เราคุยกับคุณแม่ของน้องนะครับ
แม่ของน้องทีวัยสามเดือน คุณแม่ก็
คุณทุกคนนะครับทุกหน่วยงานเลยที่พยายามช่วยเหลือนะครับโรงพยาบาลบางจากติดต่อมาแล้วก็มารับลูกชายกับตัวเธอเนี่ย ไปเมื่อสี่โมงเย็นนะครับ

พบว่าเธอก็ติดด้วยนะฮะ

ร้องไห้ไม่กินข้าวไม่นอน
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่า
ต้องตายอยู่ในห้องกับลูก
ค่ะว่าไม่มีใครมาดูเลย ถึงหนูจะไม่ได้เตียงอะแต่ขอให้มาเช็คอาการลูกหน่อย เพราะว่าแบบ หนูจะได้รู้ว่าเอออาการน้องเขาเป็นยังไง
จะได้โล่งอกว่าหนูสามารถดูแลลูกตัวเองได้ที่ห้องอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะรู้สึกว่าเอออาการคือฟังคุยกับคุณหมอก็ จะปรึกษาคุณหมอให้ก็เขาก็ให้คำแนะนำดีไม่ไม่ลงปอดนะคะก็แค่อักเสบแล้วก็บวมแล้วก็จะให้ยา อ่าโชคดีหน่อย
เชื้อยังไม่ลงปอดนะคะนะฮะคุณแม่ของน้องก็ฝากขอบคุณทุกคนเลย
อยู่กับลูกสองคนก็ได้เจ้าของหอได้คน
ที่หอนี่แหละคอยส่งข้าวส่งน้ำเอาข้าวมาน้ำเอาน้ำมาวางให้หน้าห้อง อ่าตอน อืม
นี่ได้โรงพยาบาลแล้ว หลายกรณีค่ะเพื่อนบ้าน

รักจะคอยช่วยเหลือกันนะคะอืม